ที่เกิดเหตุการณ์นายทรงยศสุขเสริมนะฮะหรือว่าโต้ง
เป็นสารวัตรกำนันตะบนช่องแคอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
เขาก็เผยแพร่คลิปในรถของเขาที่คุยกับแม่

แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดแม่ยิงใส่เขา

ถูกต้องก็ไปส่งโรงพยาบาลอาการก็ปลอดภัยนะฮะ
เราไปถามแม่กับยายของโต้งมาแม่คน
แม่คนที่ยิงเนี่ยแต่ลูกเขายังไม่ได้แจ้งความนะ
ในครอบครัวก็เป็นคดีอาญาก็ยอมความกันได้
นี่คือแม่นะแม่นางศรีนวลสุขเสริมบอกว่าโอ้โหมันครับแค้นใจ
ยกธุรกิจทุกอย่างให้กับลูกชายก็คือในโต้ง

เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่เคยส่งเสียไม่เคยดูแลแม่เลย

ทอดทิ้งแม่เลยว่าอย่างนั้นเถอะธุรกิจนี่ก็
พังเสียหายหมดต้องไปหากู้เงินกู้ทอง
วันนั้นจะขอให้ขับรถไปส่งหาในทุนเงินกู้หน่อย
ไม่ยอมขับรถพาไปก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยติดต่อไปหา
นายทรงยศหรือว่าในโต้งนะฮะ
เพราะนัดหมายกันตั้งแต่เมื่อวานแต่ยังไม่ได้เจอกัน
สุดท้ายแล้ววันนี้เขาก็ไม่มาพบ นะฮะ
ก็เลยขอใช้บันทึกเสียงทางโทรศัพท์ก็แล้วกัน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าแบบนี้ครับ
วันเกิดเหตุแม่เขาขับรถไปหาในทุนเงินกู้ที่สิงห์บุรี
แต่เขาไม่ไป แม่ก็เลยเดินร้องไห้ไปบ้านยาย
เขาก็ขับรถตามไปแล้วก็เอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปแม่ไว้
เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่
เพื่อเป็นหลักฐานเพราะแม่มีอาการเหมือนกับคลุ้มคลั่ง
แล้วแม่ก็ตัดสินใจยิงเขาจริงๆแต่ในโต้งบอกว่าเขาไม่โกรธแม่นะ ต้องบอกกับทางพี่อย่างนี้ว่า คือทรัพย์สมบัติหรือทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเป็น
ทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่ชื่อผมเลย คือผมไม่ได้มีความต้องการเรื่องพวกนี้เพียงแต่ว่าก็ช่วยเหลือครอบครัวให้มันให้มันผ่านวิกฤตไว้ได้เครื่องมือในบ้านตัวเองนั่นก็มีแมคโครไปใช้คันหนึ่งก็ ครับ
ซึ่งเต็มที่เดือนนึงมันก็ไม่ถึงแสนนะครับ
ทำรายได้แต่ซึ่งเราเราจ่ายภาระต่างในบ้านมันเกินแล้วครับ
ถ้าเอาไปให้แม่รับรู้อะครับแล้วถ้าเขาเกิดเขาเกิดมาเอาเงินเงินในส่วนของผมเนี่ย
ไปใช้จ่ายในส่วนภาระของเขาที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ
แล้วผมจะทำยังไงครับผมจะสามารถดำเนินงานต่อไปได้ยังไง
เพราะว่าคือผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ้างงานการต่าง
คือผมเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมดเลยครับตลอดระยะเวลามาประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยนะครับ
แฟนผมจะต้องมามาเอาเงินมาอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วคือผมได้เขามาช่วยมันดีที่สุดเลยครับ
เพราะว่าเขาได้แค่ทำบัญชีแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นส่วนเบิกเงิน
เขาไม่ได้มีความ ไม่ได้เข้ามาข้องเกี่ยวกับเงินแม้แต่บาทเดียวครับ
ไปบอกกับคนอื่นว่าแม่เรานี่วิกลจริต

ก็คือแต่ว่าถ้าใครที่ใกล้ชิดกับแม่ครับ
เขาจะรู้ว่าว่าแม่มีอาการเริ่มป่วยแล้ว
อาจจะเป็นหนึ่งเพราะความเครียดอันนี้แน่
ความเครียดต่อภาระค่าใช้จ่ายต่าง
นะครับ และสองก็คือ ผลข้างเคียงจากการที่เขาใช้ยาโซแลมมามากครับ
ด้านกำนันตำบลช่องแคค่ะ
กำนันนิคมทัพทิมแพงก็บอกว่าจริงแล้ว
ก็ไม่รู้นะคะว่าแม่ลูกคู่นี้เขามีปัญหาอะไรกัน
แต่กำนันเองเคยได้รับแจ้งจากแม่
ว่าลูกชายพยายามจะฆ่าเพื่อหวังเอาสมบัติ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าค่ะ โทรมาโทรมาหาผมตอนดึกๆนะตีสามตีสี่เงี้ยโทรมาบอกว่ากำนันพาไปแจ้งความให้หน่อย ว่า จะมีคนมาฆ่า นั่นแหละผมก็บอกว่าเอ้ามันจะมาฆ่าได้ไงเรา แล้วไอ้โต้งมันทำไมมันก็อยู่นั่น
ก็มันวางแผนด้วยกันว่าจะฆ่าเขาเอาสมบัติอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะประสาทหรือเปล่าหรือยังไง

เรื่องไอ้ไม่มีเงินจะส่งรถอะไรนี่เนี่ย อืม
ก็ทีมข่าวเราก็พยายามจะสอบถามข้อมูลจากด้านอื่นเพิ่มเติมนะฮะ
โดยเฉพาะเพื่อนของในโต้งแต่เพื่อนบอกว่าถามโต้งดีกว่า
โต้งก็บอกคุณกิติศักดิ์แล้วนะครับ
ก็หวังว่าแม่ลูกจะปรับความเข้าใจกันได้ นะคะ